ช่วยปฏิบัติการค้นหาร่างของน้องมาวินที่อายุสิบแปดนะฮะ
แล้วก็ประสบอุบัติเหตุตกเจ็ดสกีลงไปที่เขื่อนศรีนครินที่กาญจนบุรียังไม่เจอร่าง
แต่มันมีเรื่องเหลือเชื่อความเชื่อเพราะว่ามีพระรูปหนึ่งทักว่า
ถ้ามีสัตว์บางอย่างขึ้นมาบนเรือไม่เกินสามวันจะเจอร่างของมาวิน
แล้วเมื่อวานมีงูขึ้นไปบนแพร่คุณผู้ชม
ครอบครัวเริ่มมีความหวังว่าน่าจะเป็นสัญญาณที่ดี
เลี่ยงกันก่อนเอาปฏิบัติการค้นหาเมื่อวานตอนเช้าครับ
แล้วก็ไปเจอลักษณะคล้ายร่างของมนุษย์ครับ
ครั้งแรกเลยความลึกนี่ร่างนี้ประมาณสักหนึ่งร้อยกับแปดเมตร
ก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่าง

กับแผนที่ของกรมชลประธาน
ที่เป็นรูปสมอเรือนี่นะฮะนี่คุณผู้ชม
เดี๋ยวก็จะเห็นว่าร่างดังกล่าวอยู่ในเขาเรียกว่าข้างร่องน้ำเก่า
ภาพนี้ทีมค้นหาก็เลยเอามาสแกนค้นหากัน
รอบที่สองพบว่าตำแหน่งของวัตถุต้องสงสัยนั้นเนี่ย
มันมีการขยับออกไปจากตำแหน่งเดิมประมาณห้าเมตร นี่นี่ แล้วก็เปลี่ยนรูปร่างออกไป นะฮะ ทำให้ต้องใช้โดรนเมื่อกี้ที่ภาพที่เห็นภาพใต้น้ำเป็นโดรนใต้น้ำนะฮะ ใช้โดรนลงไปใต้น้ำความลึกสองร้อยเมตรทำการ เนี่ย ๆ ๆ ๆอ้อ อื ม ค่ะ

มันเป็นภาพแบบลึกลับกิ่งไม้ต้นไม้
ซึ่งโดรนเองไม่สามารถจะลงไปได้ลึกมากกว่านี้แล้ว
นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวอะไรเข้าเดี๋ยวโดรนจะเสียหายไปนะแล้วก็เสี่ยงที่สายเคเบิลจะติดกับขอนไม้ต่างๆทีมงานก็เลยนะฮะคือพยายามปฏิบัติภารกิจในการค้นหาสุดความสามารถแล้ว นะครับแต่มันลึกเหลือเกินแล้วมัน ค่ะ
ปฏิบัติการที่ยากเหลือเกินนะฮะส่วนปฏิบัติการค้นหาในช่วงบ่ายของเมื่อวานนะครับ
ทางด้านของนายกองเอกพงศธรสิริสาครรองผู้ว่า
ราชการจังหวัดกาญจนบุรีเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุ
ประสานกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขื่อนศรีนครินทร์ให้หยุดเครื่องผลิตไฟฟ้าซะก่อน นะฮะ
โดยจะปิดการผลิตไฟฟ้าตั้งแต่อันนี้ของเมื่อวานนะฮะ
คือห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มคือสักสองชั่วโมงได้
เพื่อให้ทีมกู้ภัยทำการค้นหาในจุดที่เป็นสปีเวย์ครับ
เป็นจุดที่น้ำมันจะล้นออกจากเขื่อนเผื่อมันจะมีอะไรตรงนั้น
ได้ให้น้ำนิ่งซะก่อนนะแถวหน้าเขื่อน
แล้วก็ตะแกรงดักขยะบริเวณหน้าเขื่อนด้วย
เนื่องจากว่าไปเจอวัตถุต้องสงสัยบางอย่างไปติดกับตะแกรงเข้า
แต่ก็ยังไม่เจอร่างของมาวินอยู่ดีนะครับ
ก็เลยยุติการค้นหาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะนัดหมายกันอีกครั้งหนึ่ง
ในวันนี้จะทำการค้นหาแบบปูพรมอีกหนึ่งรอบ
เนื่องจากว่าทางเขื่อนเองก็จะมีการปิดประตูระบายน้ำตลอดทั้งวันในวันนี้ด้วย
แต่อย่างที่ผมเกริ่นไปว่ามีเรื่องของความเชื่อเรื่องของความเหลือเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้อง
แม่ของน้องมาวินเปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะครับว่าก่อนหน้านี้
หลวงพ่อวิจิตรเกจิวัดบ้านน้ำมุดเป็นพระชื่อดังเลยของกาญจนบุรีทัก
ถ้าในสามวันนี้นะเจอสัตว์อะไรขึ้นมาบนเรือ
หลังจากนั้นสามวันนะน่าจะเจอร่างของมาวิน

นี่แล้วพอทักปุ๊บเช้าเมื่อวานปรากฏว่างูดำตัวนี้

โอ้โหแม่กับครอบครัวเริ่มมีความหวัง

พระท่านทักนี่แล้วงูดำขึ้นมาจริงอะ

หรือจะเป็นอะไรที่มันแบบนำไปสู่การเจิมร่างของมาวินหรือเปล่าหรืออย่างไร
ก็หวังใจอย่างนั้นสิบสามวันแล้วนับถึงวันนี้
หวังว่าจะมีข่าวดีจะเจอมาวินเร็วนะครับ
ทุกคนก็ทำแบบสุดความสามารถแล้วนะฮะ
มันคือทุกทางแล้วในเรื่องของความเชื่อด้วยในเรื่องวิทยาศาสตร์ด้วย
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวจริงให้เจอน้องมาวินไวนะคุณผู้ชมนะ